คุณผู้ชมฮะมีเหตุฆ่าเปลือยสาวสุราชนะครับแล้วก็หมกป่าไว้นะฮะ
เป็นหญิงสาววัย สี่สิบเก้า ปี ซึ่งก่อนหน้านั้นหายตัวปริศนาไป สิบ วันนะครับ
ปรากฏว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจสพขนอมได้รับแจ้งว่า
พบศพหญิงเสียชีวิตริมห้วยขนาดเล็กใกล้สวนมะพร้าวหาดเจบีเก่า
บ้านในเพลาที่ตำบลขนอมอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
สภาพศพคุณเปลือยกลายนอนหงายในพงหญ้า
มีบาดแผลถูกสัดกัดแทะบริเวณต้นขาขวานะครับ
แล้วก็หน้าท้องด้านขวาเป็นแผลเวอะหวะ

ที่เกิดเหตุเจ้าหน้าที่พบกระเป๋าแล้วก็รองเท้าของผู้ตาย

พบบัตรประชาชนระบุชื่อว่านางสาวสุวรรณาอายุ สี่สิบเก้า ปี
อยู่ที่ตำบลนาศาลอำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราชธานีนะครับ
ทำไมถึงมาตายเปลือยที่นครศรีธรรมราชนะฮะ

คนตายเป็นเจ้าของร้านขายเสื้อผ้าในตลาดอำเภอนาศาล
หายออกไปจากบ้านตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายน
และมีการประกาศตามหาผ่านมูลที่กระจกเงา
ซึ่งญาติญาติออกตามหาอยู่นานหลายวันไม่พบตัว
จนกระทั่งมาพบเป็นศพนี่นะครับ
ชุดสืบสวนอยู่ระหว่างการติดต่อญาติที่จังหวัดสุราธานี
ให้เดินทางมารับศพแล้วก็สอบสวนปากคำ

เบื้องต้นส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลขนอม
เพื่อให้แพทย์ตรวจร่องรอยต่างรวมทั้งร่องรอย
ว่าถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่
หรือว่าถูกลวงมาฆ่าทิ้งที่นี่ด้วยนะครับ

สาวสุราชมาตายนครศรีนะฮะ